คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวข่าวสารกันดีกว่านะ
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้ต้องพูดว่าโอ้โหจริงโอ้โหอาหารแน่นอน
เพราะว่าที่พัทธลุงตอนนี้นะมีที่เช็คอินสำหรับใครจะไปท่องเที่ยวในวันหยุดสุดสัปดาห์แห่งใบแล้วนะจ๊ะ
แล้วมันไม่ธรรมดาค่ะมันมีคิงคองยักษ์ด้วยอะ คิงคองยักษ์ที่ว่านี่มันยักษ์ใหญ่ขนาดไหนแล้วมันมาพร้อมกับอะไรเน่
ราวกับว่าหลุดมาจากในภาพยนตร์เลยนะ เออ ยังไงอย่างนั้นเลยทีเดียว
แล้วนี่ค่ะคนก็สามารถเข้าไปอยู่ในอ้อมกอดของคิงคองได้ อยู่ในรูจมูกได้ไหม
เดี๋ยวเข้าไป มันจะคัดจมูกนะ ได้นะดิฉันว่าได้นะ เดี๋ยวจะจามคิงคองจะจามนะจ๊
เดี๋ยวจะเกิดพายุแผ่นดินไหวถล่มทลายกันไปไม่หรอกค่ะคุณผู้ชมจะบอกว่านี่ค่ะเขาเรียกว่าสำเภาไทย
เป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ที่เรียกได้ว่ามีบรรยากาศธรรมชาติผสมผสานกับวิถีชีวิตของท้องไร่ท้องนาแบบนี้
อย่างลงตัวเลยนะคะครับแล้วเขาก็ได้สร้างคิงคองยักษ์ขนาดสูงกว่าหกเมตร
ยืนลากเรือสัมเภาอยู่ที่นี่ล่ะที่นี่พิกัดก็คือบ้านท่าสัมเภาใต้
ตำบลชัยบุรีจังหวัดพัทธลุงนะคะเป็นคิงคองที่น่ารักไม่ทำร้ายใคร
มายืนอวดโฉมให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปเซลฟี่กันนะคะ พื้นที่แห่งนี้มีอาณาจักรเป็นแบบอาณาจักรยิ่งใหญ่กว่าสิบไร่เลยนะ
แล้วก็ไม่แค่นั้นนะคุณมีสะพานไม้ทอดยาวไปตามท้องไร่ท้องนา
ให้นักท่องเที่ยวได้แวะเก็บภาพเป็นที่ระลึกตามจุดต่างเอาตามใจชอบตามใจฉันเลย
แล้วก็ยังได้สัมผัสกลิ่นอายของวิถีชีวิตชาวนาคือบางคนอยู่ในเมืองไงค่ะ
อาจจะไม่เคยเห็นต้นข้าวเป็นก็ว่าได้นะ เออถูกต้อง ใช่ค่ะ ต้นข้าวเป็นเลยนะ
ต้นข้าวสดที่มันอยู่กลางท้องไร่ท้องนา ต้นข้าวอะต้นข้าว
เขียวขจีแบบนี้ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นแล้วล่ะเพราะว่าเป็นที่ท่องเที่ยวที่เรียกได้ว่า
เอาเรื่องของธรรมชาติแล้วก็วิถีชีวิตของชาวไร่ชาวนามารวมไว้ด้วยกัน
และแค่นั้นยังไม่พอคุณคะ มีร้านกาแฟสวยเอาไว้ให้นั่งถ่ายรูป
นั่งพักผ่อนแล้วก็จิบกาแฟห้อยขากันสบายรับลมได้ทั้งช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นกันอีกด้วย
บรรยากาศดีนะ ดีมากเลยนะคะใครเห็นแล้วแบบนี้อดใจไม่ไหว
ไปเช็คอินได้เลยค่ะที่สัมเภาไทยอยู่บ้านท่าสัมเภาใต้ตำบลชัยบุรีอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุง
เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นแล้วก็เปิดทุกวันนะคะส่วนใครจะไปเนี่ยคุณคะ
ต้องเตรียมตัวให้ดีแต่งตัวให้ธรรมแมงแต่งตัวสวยก็ได้นะเอาไปถ่ายรูปกับบรรยากาศนะคะ
แล้วก็เตรียมค่าเข้าไปด้วยเขามีค่าบริการเด็กสิบบาทผู้ใหญ่ยี่สิบบาทเอาไว้ให้เขาไปดูแล
เรื่องของความสะอาดสะอ้านเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะจะได้สวยงามแบบนี้
สวยงามจริงไปเที่ยวไปถ่ายรูปกันได้นะแต่ว่าถ้าใครไม่มีโอกาสได้ไปเนอะ
เอาจริงนะ คือเขาให้เราทำอะไรเราก็ทำอะเนาะไม่ต้องคิดอะไรเลยนะ
น้องหนูเขาดูอยู่เดี๋ยวเขาไปทำเป็นแบบอย่าง

น้องทำน่ารักแต่คุณทำน่าเกลียด
ไม่อยากดูอะไรน่าเกลียดตรงนี้ก็ไปที่พัทธลุง